ทีนี้มาดูคู่มือเลือกตั้งฉบับไทยรัฐทีวีกันหน่อยนะคะ
เราก็รวบรวมเกร็ดต่างความรู้ต่างเกี่ยวกับการเลือกตั้งให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
อย่างวันนี้เป็นเรื่องของสสห้าร้อยคน
คือก็จะแบ่งเป็นแบบแบ่งเขตสามร้อยห้าสิบคน
แล้วก็แบบบัญชีรายชื่ออีก๑๕๐คน
แต่การคิดคำนวณสอสอในแต่ละจังหวัดที่มันไม่เท่ากันเขาคำนวณจากอะไร
เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะคะจากคู่มือเลือกตั้งฉบับไทยรัฐทีวีค่ะ
ในการเลือกตั้งครั้งนี้กำหนดให้มีสสจำนวนห้าร้อยคน
เป็นสอสอแบบแบ่งเขต สามร้อยห้าสิบ คน
สสแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน

จะถูกนำไปคำนวณเป็นสอสอแบบบัญชีรายชื่อด้วย
การแบ่งเขตเลือกตั้งสสสามร้อยห้าสิบคน

ซึ่งแต่ละจังหวัดจำนวนสอสอจะไม่เท่ากัน

เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอง
ที่มีจำนวน หกสิบหกล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น คนมาคำนวณหาค่าเฉลี่ย
โดยจะได้ค่าเฉลี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน คน
ต่อสสหนึ่งคนหรือหนึ่งเขต

เป็นจังหวัดที่มีประชากรมากที่สุด

คือ สามสิบ คนหรือ สามสิบ เขต
รองลงมาคือจังหวัดนครราชศรีมา
ประชากร สองล้านหกแสนสามหมื่น คน

อุบลราชธานีประชากร หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่น คน

ขอนแก่นประชากรหนึ่งล้านแปดแสนคน

และเชียงใหม่มีประชากร หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น คน

ขณะที่จังหวัดชนบุรี บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ
อุดรธานี นครศรีธรรมราช
และสงขลามีสสจังหวัดละแปดคน

คือตราดนครนายกพังงาแม่ฮ่องสอน
สมุทรสงคราม สิงห์บุรี และจังหวัดอ่างทอง
หากแบ่งจำนวนสอสอแบบแบ่งเขต สามร้อยห้าสิบ คน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด

จะเห็นตัวเลขว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบ จังหวัด
ได้สอสอมากที่สุดหนึ่งร้อยสิบหกคน
ลองลงมาเป็นภาคกลางและตะวันออก เก้าสิบสอง คน
และภาคใต้ สิบสี่ จังหวัด ห้าสิบ คน